อ่าสวัสดีครับคุณเจี๊ยบครับเขาว่าคุณอ่ากักกักกักตุนไว้จริงป่ะฮะ อ่า
เปล่าครับผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับจริงๆแล้วมันก็โซเชียลอย่างเดียวนะครับ
ผมไม่ไม่ได้มีเจตนาจะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ
ขอโทษด้วยนะครับ แล้วโรงงานนะครับ โรงงานโรงงานที่ถ่ายนะครับ
โรงงานโรงงานอันนี้คือผมไปกินเหล้ากับพี่ครับไปกินไวน์กันสองสามแก้วแล้วก็ได้มีโอกาสได้ได้คุยกันเรื่องเรื่องเรื่องสินค้าว่าจะทำอะไรกับ สินค้าที่มีอยู่แล้วที่บอกว่ามีกว่ายี่สิบยี่สิบยี่สิบ

ใช่ครับผมผมผมลงไปยี่สิบจริงๆร้านเรามันจะมีมากกว่านั้นนะครับ
จริงผมกักตุนหรือเปล่าไม่ใช่นะครับมันเป็นตีนไก่ที่มาจากโรงงานนะครับ
เป็นตีนไก่มาจากโรงงานผมไม่มีเจตนาที่ว่าจะเอามาลงโซเชียลแล้วทำให้ทุกคนเดือดร้อน

ไม่ได้กักตุนอะไรเลยเหรอครับ ไม่ได้กักตุนครับผมกักไว้ตุนฮะ
เอาไว้ตุ๋นอย่างเดียวครับไม่ได้ตุนครับ เออ พาไปดูสินค้าได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับแต่ว่าไม่ใช่ของผมนะฮะคือของใครก็ไม่รู้
มันมาอยู่ในร้าน ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้ทุกคนเดือดร้อน
กับวงการตีนไก่จะต้องสั่นสะเทือนเพราะว่า หลายๆคนมาแล้วก็ไม่ได้กิน
หลาย ๆ คนมาแล้วก็ร้านปิดก่อนหมดก่อนอะไรอย่างเงี้ยผมผมขอโทษจริงๆผมไม่มีเจต
แล้วที่บอกว่ากักตุนไว้เพื่อ เออ กักตุนไว้ผมไม่ได้กักตุนจริงๆครับ
ผมไม่รู้จักผมไม่เคยเห็นตีนไก่เลยตีนไก่เป็นไงผมไม่รู้จักเลยครับ
ครับผมขอโทษนะครับ เอ้ยคุณไปไหนครับเนี่ยคุณแจ๊บคุณไปไหนครับ ไปดูสินค้าดีกว่าครับ
ผมเข้าไปข้างในดีกว่าครับผม ไม่มีครับ
ถ่ายเลยนี่เยอะแยะเลยนะของเรามีมากกว่า สองร้อยล้านนะฮะ
เราก็พยายามจะทยอยให้ลูกค้าที่เขาออเดอร์เข้ามา
ขอให้คุณมีตังค์เข้ามาที่ร้านเราคุณก็จะได้กินตีนไก่ที่อร่อยแบบนี้
ไม่ต้องไปหาที่ไหนในประเทศไทยไม่มีหรอกต้องมาที่คลองสามรังสิตนี่แหละ
เตี๋ยวเต็มตีนเขามีตีนไก่ ถามว่ากักตุนไหมผมไม่ได้กักตุน
ผมมีกักไว้แต่เอาไว้ตุ๋นเอาไว้ตุ๋นพวกคุณกินไงครับนะฮะ
ใครมีตังก็ติดต่อมาก็แล้วกันนะฮะเงินผ่านบัญชีง่ายๆ ราคาดีมากนะครับ
ที่ทำออกมาล้อเลียน หน่อย ครับ
มันเกิดด้วยความไม่ตั้งใจ ผมไม่รู้เท่าไม่ถึงการจริงๆจริงๆมันเริ่มจากไอ้นี่ฮะเริ่มเริ่มจากคลิปที่เอ่อภาพเหมือนมากกว่าที่เขาส่งมานะฮะ
แรกเลยก็จะปิดติดตามในโซเชียลนี่น้อยมากนะครับไม่ค่อยไม่ค่อยได้ติดตามแล้วก็ไม่ค่อยรู้ข่าวสารอะไรเกี่ยวกับโซเชียลนะครับ
อยู่ๆพอนั่งตอนเย็นเสร็จปั๊บมีเพื่อนๆร่วมวงการโทรมานะครับ
ว่าไอ้เจี๊ยบมึงทำไมทำแบบนี้วะคนอะบอกชื่อก็ได้นั่นก็คือพี่โน่พี่นีโน่แหละโทร
มึงเป็นน้องกูมึงก็น่าจะบอกกูมึงไปกักตุนทำไมหน้ากากผมก็ไอ้หน้ากากอะไรวะพี่โน่
ผมไม่ได้กักตุนมึงจะกักตุนทำไมล่ะไม่เชื่อมึงเข้าไปดูรูปมึงก็เต็มโซเชียลไปหมดละ
ตั้งแต่นั้นผมก็เข้าไปดูเออปฏิเสธก็ไม่ได้มันเหมือนจริงๆนะฮะแล้วมันเป็นรูปที่เหมือนมาก
ตรงที่ผมใส่แว่นนะฮะมันเป็นบางรูปนะฮะใส่เสื้อสีขาวคล้ายกันอย่างเงี้ย
แล้วก็ยกมือไหว้อย่างเงี้ยเออผมก็จำเออมันเหมือนจริงๆ ตั้งแต่นั้นผมก็ติดตามตั้งแต่หกโมงเย็นยันตีสอง
ก็ดูคลิปตลอดว่าติดตามว่ามันเป็นยังไงมันเป็นยังไงก็เลยรู้ว่าอ๋อเขาเป็นใครเขามาจากไหน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะอะไรอย่างนี้ แล้วคนก็โทรมาตลอดว่าเจี๊ยบเป็นเจี๊ยบมันหน้าเหมือนมากอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งเพื่อนๆกลุ่มเป็นต่อก็ส่งส่งข้อความมามันเหมือนมากก็เลยมีความคิดเออ ถ้ามันเหมือนขนาดนี้
เราลองจะทำอะไรสนุกสนุกดีไหมแต่ไม่ได้ไม่ได้อยากจะพาดพิงใครนะฮะ
นั่นก็คือว่าตอนเช้าไปก่อนที่จะไปเมืองกาญจน์ผมได้แวะไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ก็เลยมีความคิดเออเราลองเอามาแบบกักตุนกักตุนกักไว้ตุนดีกว่าไหม
เออเกี่ยวกับตีนไก่อะไรของเราอย่างเงี้ยคนจะได้รู้ว่าเออเราเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไก่นะ
ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมา พอทำเสร็จปั๊บก็ขับรถไปเมืองกาญจน์ก็โดยไม่คิดอะไรนะฮะ
พอส่งลงไปใน เฟซบุ๊ก ช่วงที่ขับรถประมาณครึ่งชั่วโมงกว่า
มันเด้งมามันมีแต่ว่าไอ้มันเป็นคลิปที่เราทำอะเฮ้ยมันไปอย่างนี้แล้วมันจะเป็นยังไงวะ
คนจะชอบเราไหมแล้วเขาจะว่าเราไหมว่าเราไปปลุกกระแสอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆแล้วความเจตนาไม่มีเลยฮะไม่มีที่จะล้อเลียนใครนะครับ
แค่จะอยากโปรโมทร้านก๋วยเตี๋ยวไก่เท่านั้นเอง
เขาบอกเราเหมือนเราก็เลยทำทำให้เหมือน
ก็คือ สองร้อย บาท ซื้อในปั๊มหน้าหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวไก่นั่นแหละนะฮะเราเอามาใส่เออมันก็ ครับผม
เหมือนจริงๆด้วยแล้วก็ถ่ายรูป เสื้อสีขาวด้วยฮะ